ไก่ทอดร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยจริง

นี่แหละครับไก่ทอดหม้อเตาถ่าน

อยากได้ข้าวเหนียวเลยอะ

แล้วทานกับข้าวเหนียวร้อนอย่างที่น้องใบตองบอก
มันเข้ากันดีฝุดๆ เลยนะครับ นะ ค่ะ
นี่ฮะ คนมารอต่อคิวซื้อกันเนี่ย มาแบบ ไม่ ขาดสาย ทอดไม่ทันสวัสดีค่ะ วัน นี้เราจะชวนทุกคนไปกิน
เอางี้ บอก งี้เลยละ กันเจ้าของ ร้านนะ ครับเขาบอก เผย สูตรเด็ดเคล็ดลับ ทอด ร้านเด็ด ที่ช่วงนี้กำลัง มาแรงสุดๆเลย ค่ะโดยร้านนี้นะคะ
มัดใจลูกค้าบอกว่าที่ร้านเนี่ยใส่ใจคุณภาพต้องทำให้ดี
ถ้าคุณภาพดีอะไรอะไรมันก็ดีตามมาแหละไอ้หนูเอ้ย
เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ของดีอะไรขนาดนั้นหรอกไม่ต้องหมักต้องหมึก
อะไรให้มันแบบเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับแต่ ใช้ไก่ที่สดใหม่ทุกวัน
ความกรอบมันคงเส้นคงวาสม่ำเสมอ กรอบทั่วเขาบอกว่ากรอบทั่วจริง
ก็ขายราคาเดิมคุณดูไก่ทอดเขา สีสวย
อยากไปทานนะครับไปเลยร้านไก่ทอดหม้อ เตาถ่านตั้งอยู่ ที่ จอมทอง สิบหกหน้าสวัสดีค่ะ วันนี้จะชวน เพื่อนๆไปกินไก่หม้
ธนาคาร กสิกร ไทย เปิด สิบหก นาฬิกาจนถึงยี่สิบ นาฬิกาก็ สี่โมงเย็นจนถึง สอง ทุ่ม นั่นเอง โทรหาเด็กที่ช่วงนี้ กำลัง มาแรงสุดๆเลยค่ะโดยร้าน นี้นะคะเป็นร้านที่มีขับผ่านแทบ ทุกวันเลยค่ะซึ่ง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ทานเพราะคุณชนะอยากจะมาเล่า
ขอบคุณมากเลยคุณชนะค่ะ
เล่าช้าแต่เล่านะเนี่ยดิฉันอดกินแน่เลย
เนี่ยดิฉันกดโลเคชั่นหาแล้วเนี่ย ร้านไก่ทอดเตาถ่านใช่ไหม
คุณใบตองสั่งเลยเดี๋ยวให้คุณชนะจ่ายค่ะ

นอกจากอยากเล่าอยากจ่ายด้วย